คุณผู้ชมเราเล่าข่าวอยู่บ่อยนะคะว่าเวลาแต่ละพื้นที่เขาจัดงานคอนเสิร์ต
จัดงานแสดงหมอลำที่อยากจะให้คนในพื้นที่เขามีความสุขสนุกสนานกันเนี่ย
ก็มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นมาตีกัน
ตีกันอยู่บ่อยแต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
วัยรุ่นตีกันหน้าเวทีเลย
แต่ว่าสอหอเขาไปปราบวัยรุ่นยังไงเดี๋ยวลองไปดู นะคะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้ขณะที่วัยรุ่นตะลุมบอลไล่ตีกันฝุ่นตลบฝุ่นตลบจริงๆไม่ได้พูดเวอร์ มันฝุ่นตลบแบบ ครับ โอ้โห
คนโพสต์บอกว่าก่อนจบการแสดงมีการตีกัน สี่ถึงห้า ครั้งพอจบการแสดงก็ซัดกันนัวอีก จนตำรวจต้องเข้ามาระงับเหตุแต่ว่ากลุ่มที่ก่อเหตุไม่กลัวเลยยังไล่ตีกันรอบบริเวณแบบนี้คน อื่นๆที่ไปอยู่ในงานเขาก็แตกตื่นตก อ่าโอ้โห อืม
แต่เวลาที่มันโอ้โหอันนี้ไม่ใช่เป็นสิบอันนี้เป็นร้อยอย่างนี้

บางทีเขาอยู่ไม่กี่นายแล้วไอ้คันจะให้เขายิงปืนขู่ขึ้นฟ้า

ทำอะไรไม่ได้นอกจากจะรอรอว่าให้มันหยุดกันเอง
ค่ะแล้วมันจะหยุดไหมอะ
ต้องต้องยังไงอะตายกันไปข้างหนึ่งหรือยังไงอะ
ก็นี่แหละก็ต้องมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่มาอย่างนี้
มาพอมารวมกันเยอะเยอะเจ้าหน้าที่มาหลายหลายนายอะ
มันก็จะถึงจะฉวยโอกาสในการหนีกันใช่ไหมอืม
อันนี้ที่ร้อยเอ็ดนะฮะ ใช่ค่ะ คนก็ไปดูเป็นล้านครั้งเลยนะคะ
ทั้งสองคลิปนี้นะคะก็วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่น
มาก่อเหตุทะเลาะวิวาสไล่ตีกันโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายนะคะ